ติดตามเรื่องใหญ่ของสังคมไทย
กรณีที่อดีตรองหัวหน้าพักประชาธิปัตย์คุณปรินพานิชพัก
ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีหลัก
สองคดีก็คืออนาจารย์กับข่มขืนนะ
นี่ค่ะว่างเปล่าตำรวจค้นคอนโดปรินเหยื่อโผล่สิบสี่ราย
คือเมื่อวานนี้ตำรวจในท้องที่สนลุมพินีนะคะ
ไปขอสารเพื่อให้ศาลออกหมายค้น
แล้วถือหมายค้นเนี่ยไปที่คอนโดคุณปรินที่ย่านนานาซอยสุขุมวิทสามปรากฏว่า

ตรงนี้เนี่ยที่เหยื่อหลายคนระบุว่าตรงนี้เป็นห้องเชื่อด
หนึ่งในนั้นก็คือเมื่อวานนี้ตำรวจได้เชิญภรรยาของคุณลูกนัท

แต่ปรากฏว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น

เดือดเพราะอะไรคุณผู้ชมดูคลิปนี้นะคะ
ถ้ากลับไปสภาพจิตใจมันจะเป็นยังไงต้องมาสองครั้งเพื่ออะไรครับ ผมไม่สนครับ ผมจะขึ้นไป ถ้าคำพูดต่อไปไม่ออกจากปากคุณ
คือเชิญขึ้นไปได้แล้วไม่มีอะไรต้องคุยกัน
ถ้าคำพูดต่อไปที่ออกจากปากเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไม่ใช่เชิญที่เป็นผู้เสียหายขึ้นไปชี้ที่สุด

ไม่ใช่ครับ เอาคำพูดนั้นออกมาครับ

ไปสิ ไป ไป

นี่ค่ะคุณผู้ชมตรงนี้ล่ะค่ะ

เห็นไหมคะคุณผู้หญิงที่ยืนข้างไฮโซลูกนัดเนี่ย

คือเธอก็ยอมรับตรงนะว่าเธอเป็นหนึ่งในสิบสี่เหยื่อตอนนี้

ที่โดนคุณปรินพานิสพักเนี่ย

เธอไปแจ้งความไว้ในท้องที่สอนอนลุมพินี
ทีนี้ในเมื่อเธอตกเป็นเหยื่อ
แน่นอนนะคะว่าตำรวจต้องติดต่อเธอให้มาชี้จุดเกิดเหตุ
ทีนี้คุณไฮโซลูกนัดบอกกับนักข่าวบอกว่า
รู้ไหมคะว่าตำรวจในท้องที่เนี่ย แจ้งก่อน สามสิบ นาที
บอกว่าให้พาภรรยามาชี้จุดเกิดเหตุตรงนี้

แจ้งกระชั้นพอมาถึงไม่ได้ขึ้นไปบนคอนโดนะคะ
ไม่ได้ขึ้นนะคะให้ยืนอยู่หน้าตึกตรงนี้

เออตำรวจอ้างบอกว่าจะส่งผลกระทบกับรูปคดี
แต่มีชุดคำอธิบายที่เป็นกระบวนการออกมานะคะ
ว่าจริงแล้วจะต้องทำยังไงนะคะ

นี่ค่ะขับรถเฟอรารี่หรูคันนี้มานะคะ

หนึ่งคุณจ้างผมก่อนเนี่ยสามสิบนาทีให้ผมมาผมก็มา
แล้วพอมาถึงปุ๊บคุณไม่ให้ผมไปชี้ที่จุดเกิดเหตุ
คือจะแค่ให้มาชี้ว่าเป็นคอนโดแห่งนี้แค่นั้นเหรอ
ใช่ ไม่ให้ได้ไปชี้ห้องที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้น
แล้วนี่ค่ะขับรถเฟอรารี่ไปตรงนั้นเลยนะคะ

หมายค้นที่ไปขอจากศาลมาดูหน่อยซิ
ว่ามีการระบุหรือเปล่าว่าไม่ให้ผู้เสียหาย
ขึ้นไปชี้จุดเกิดเหตุคือห้องที่เกิดเหตุ

ทีนี้อะหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะทำไมอะ
ทำไมไม่ให้ผู้เสียหายไปชี้จุดเกิดเหตุ

การชี้ที่เกิดเหตุของผู้เสียหาย
กับการตรวจค้นที่เกิดเหตุของเจ้าพนักงาน

นี่ค่ะส่วนพันธุ์ตำรวจเอกนิมิตนูโพทอง

ท่านออกมาชี้แจงกรณีที่ไม่สามารถให้ผู้เสียหาย
ขึ้นไปที่ห้องเกิดเหตุได้

ได้มีการขอหมายค้นจากศาลในการตรวจค้น

หมายค้นเนี่ยใครเคยเห็นเนี่ย
เขาจะระบุรายชื่อพนักงานเลยนะครับ
จะระบุรายชื่อตำรวจที่สามารถขึ้นไปตรวจค้นได้
แต่ปรากฏว่าไม่มีชื่อไม่มีชื่อของผู้เสียหาย
ส่วนการนัดมานั้น
ให้มาชี้แจงว่าจุดเกิดเหตุเป็นตึกนี้หรือเปล่า
แล้วให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้ามาบันทึกภาพที่เกิดเหตุ
ก่อนจะรายงานกลับมาแล้วก็เรียกผู้เสียหาย

ก็นี่ไงมาแล้วก็ให้มันเสร็จไปเลย
แต่ว่าผู้กำกับชี้แจงมาว่าแบบนี้นะคะ
คำชี้แจงแบบนี้แหละค่ะที่ทำให้ไฮโซลูกนั้นไม่พอใจ
ก็เลยขอดูหมายค้นจากศาลให้สิ้นความสงสัย

บัญชาการตำรวจนครบานท่านก็ เออออกมาชี้แจงเรื่องนี้
ส่วนหนึ่งแล้วก็มีการแถลงผลการตรวจค้น

และผู้เสียหายให้การสอดคล้องกันว่า
คอนโด ตรงเนี้ย เป็นห้องเกิดเหตุ อืม
โดยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้เข้าไปเก็บหลักฐาน
เช่นเส้นผมคราบต่างและวัตถุคาดว่า
อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับทางคดี
ซึ่งจากการตรวจสอบถือว่าลำบากพอสมควร

เพราะฉะนั้นตำรวจต้องมีการแสวงหาพยานหลักฐาน
และที่สำคัญท่านก็ชี้แจงเรื่องที่
ไม่ให้คุณไฮโซลูกนัดกับภรรยาเนี่ยขึ้นไป
ก็คล้ายกับที่ผู้กำกับชี้แจงนะคะ
ส่วนสภาพภายในห้องถูกทำความสะอาดไปก่อนแล้วอันนี้

อ ส่วนสภาพภายในห้องถูกทำความสะอาดไปก่อนหน้านั้นแล้วหรือเปล่า

ส่วนกรณีผู้เสียหายต้องการไปร่วมชี้จุดนะ
เนื่องจากว่าไม่อยากให้มีการโต้แย้งกับทางวัตถุพยาน
เกรงว่าจะมีการนำภาพห้องพักไปเผยแพร่
ซึ่งอาจจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงคำให้การของผู้ต้องหาได้

หมายค้นประชาชนแม้กระทั่งผู้เสียหาย

เพราะในตัวหมายค้นเจ้าหน้าที่เท่านั้นเออระบุไว้แค่ชื่อ
ท่านจะไปได้เฉพาะการที่

ซึ่งผมเข้าใจว่าตำรวจหมายถึงให้มาชี้อาคารนี้
เพราะถ้าขึ้นไปข้างบนปั๊บ
สมมุติผู้ถูกกล่าวหานะฮะ
หรือว่าจำเลยเนี่ยอาจจะใช้ต่อสู้ได้ว่า

ก็คุณพาผู้เสียหายขึ้นไปในห้องผมไง
อันนี้ที่เขายกตัวอย่างเอาไว้
ฉะนั้นหมายค้นเข้าได้เฉพาะเจ้าหน้าที่

ชี้จุดเกิดเหตุตำรวจพาผู้เสียหายไปชี้ได้
แต่ไปค้นไม่ใช่หน้าที่เป็นหน้าที่ตำรวจเท่านั้น
ใช่ค่ะและที่สำคัญกลัวว่าผู้เสียหาย

พอภาพมันปรากฏตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างเนี่ย
แล้วถ้าเกิดว่าต่อมามันไม่ใช่เดี๋ยวจะเป็นเรื่องอีก
ใช่แล้วฮะ ส่วนผู้เสียหายในคดีนี้ที่อ้างว่าตัวเองเสียหายเนี่ย นะคะ
ตกใจเอามือทาบอกก่อน ตกใจจริง

หลายคนก็เล่าพฤติการเนี่ยเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยทนายตั้มมาเปิดเผยเรื่องนี้
รวมไปถึงพูดถึงเรื่อง เอ๊ะมีตำรวจมาติดต่ออะไรหรือเปล่า
อันนี้ครับทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ
บอกว่าผู้เสียหายรายที่หกเนี่ย
ก็คือคนที่อัดคลิปเสียงพูดคุยระหว่างตนเองกับ

ที่ปล่อยคลิปไปเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะได้ฟังกันแล้ว
เมื่อตอนสามทุ่มของคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
คืนวันที่สิบเจ็ดเมษา ทนายตั้ม ก็ถูกถามว่า

ตั้มบอกไม่กลัวนะตัวเองไม่กลัวการโดนฟ้องกลับ
เพราะเหยื่อทุกคนมั่นใจในตัวเองให้ตัวเองมาดำเนินคดี
แต่ยอมรับว่าตอนนี้ตนเองก็เริ่มสับสนในพฤติกรรม
ที่ผู้เสียหายถูกกระทำเพราะว่ามันมีมากกว่า ยี่สิบ คนแล้วอะ
แต่พฤติการส่วนใหญ่ก็คือ
อดีตรองหัวหน้าพักคนนั้นจะพาผู้เสียหายไปคุยที่ร้านอาหารก่อน
หลังจากนั้นก็ออกอุบายพาไปขืนใจหรือลวนลามที่ห้องต่อครับ
ตอนนี้ยังไม่มีใครมาเสนอเงินปิดปากผู้เสียหายนะ

เขาก็ให้ผู้ใหญ่ไปตรวจสอบแล้ว
ส่วนเรื่องคลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นขบวนการของพรรคการเมือง

ตนไม่ได้รู้จักกับใครในพรรคก้าวไกลแน่นอน
หลังจากนี้หากพบว่าอดีตรองหัวหน้าพักการเมืองคนนั้น
มีความพยายามไปข่มขู่ผู้เสียหาย
หรือว่าไปยุ่งเหยิงกับพญาหลักฐาน
จะทำเรื่องถอนการประกันตัวทันที
ทนายตั้มยืนยันตอนนี้ยังไม่มีใครถอนแจ้งความ
แต่ว่ามันมีแบบนี้สิคุณผู้ชม
บางคนเริ่มไม่ให้ความร่วมมือต่อแล้วฮะ เออ อืม

ผมค่อนข้างสับสนเพราะว่าเหยื่อเนี่ยเยอะจริงๆนะครับ
แต่ว่าพฤติการส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีลักษณะนี้นะครับ
ว่าไปคุยที่ ที่ร้านอาหารเสร็จแล้วก็พาไปไปที่ห้องแล้วก็ไปไปขืนใจนะครับ
แล้วก็มีใหม่อีกคราวนี้มันจะเป็นเรื่องของลักษณะของการ

เพราะว่ามีผู้เสียหายเนี่ยเดี๋ยววันนี้มาคนหนึ่งแล้ว นะครับ
มาคนหนึ่งที่จะมาแล้วก็มาดำเนินคดีเลยนะครับ
แต่ว่าอีกคนนึงเนี่ย ลักษณะเดียวกันเลย
แต่ว่าเหตุไม่ได้เกิดในเมืองไทยเขาโดนกระทำที่ประเทศอังกฤษ
เขาจะมาเป็นพยานให้ด้วยยังไม่มีใครถอนแจ้งความนะครับ
แต่ว่ามีบางคนที่ไม่อยากจะให้ความร่วมมือแล้วเท่านั้นเองนะครับ
อันนี้เนี่ยผมก็สงสัยอยู่ครับว่าทำไมไม่ให้ความร่วมมือ
อย่างเมื่อวานเนี่ยมันควรจะต้องไป ไปที่ศาลนะครับ
แล้วก็ไปคัดค้านการประกันตัวนะครับแล้วทั้งที่ตัวเองก็ไม่ต้องออกสื่อ
เพราะว่าผมเนี่ยบอกแล้วเดี๋ยวผมมีทนายความจัดการให้หมด
ทำหนังสือมอบฉันทะมานะครับแต่ก็ไม่ได้ความร่วมมือ

ถ้าหากว่าคุณผู้ชมได้ติดตามคดีนี้มาตั้งแต่ต้น
แล้วก็ได้ฟังเรื่องราวที่ทนายตั้มมาเปิดเผยถึงพฤติการ ของอดีตรองหัวหน้าพรรคคนนี้เนี่ย
หลายคนก็สงสัยเอ๊ะเขาโรคจิตหรือเปล่ามีปัญหาทางจิตหรือเปล่า
เป็นจิตเวทหรือเปล่าเป็นผู้ป่วยหรือเปล่า
แต่ทนายตั้มบอกพอไปตรวจสอบประวัติของอดีตรองหัวหน้าพักการเมืองคนนี้
ไม่มีประวัติการรักษาอาการทางจิตครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นรสนิยมความชอบส่วนตัว อืม
ก็คือมีการชอบพฤติกรรมบังคับขู่เข็น ยิ่งรู้สึกดีเลยเวลาได้ขู่เข็นผู้หญิง
หรือขู่เข็นผู้ที่ด้อยกว่า อืม ค่ะ แล้วสังเกตไหมคะว่าเหยื่อเนี่ยจะบอกเหมือนเหมือนกันเลยว่า
คือ เขาชอบคนที่ขืนอะนึกออกไหมขัดขืน ค่ะ ขัดขืนเขาว่าเขายิ่งชอบเลย นี่คือพฤติการที่ทนายตั้มอธิบายมานะ ค่ะ
แล้วก็สงสัยด้วยว่าเฮ้ยโอ้โหถ้าเป็นคนระดับนี้เนี่ยมีเงินขนาดนี้มีฐานะขนาดนี้
เอาแล้วไม่ซื้อบริการล่ะ ก็มันไม่ใช่รสนิยมไง เออมันไม่ใช่รสนิยมเขาที่ทนายตั้มบอกนะครับ
แต่ทนายตั้มก็บอกถึงแม้ว่าจะไม่มีประวัติการรักษาอาการทางจิตเนี่ย
นี่แหละมันไม่ใช่ข้ออ้างในการต่อสู้คดีนะฮะ
แล้วก็ชื่นชมด้วยนะทนายตั้มชื่นชมตำรวจสนลุมพินีด้วย
ที่มีการประสานตลอดเลยทั้งการเตรียมพนักงานสอบสวนหญิงไว้ให้ด้วย
แล้วก็จะให้ผู้เสียหายที่มาแจ้งความทั้งหมดรวมเป็นสำนวนคดีเดียวกัน
เพื่อให้พยานหลักฐานเนี่ยมันมีความหนักแน่น และตัวเองก็จะขอให้การเป็นพยานในคดีนี้ด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้สรุปแล้วคุณผู้ชมมีผู้เสียหายคดีนี้เดินทางไปแจ้งความที่สนลุมพินีทั้งหมดเก้าคนด้วยกัน
ไปดื่มกาแฟบ้างชวนไปดื่มเหล้าบ้าง
แล้วก็ลวนลามลวนลามเสร็จล่อลวงไปที่คอนโดย่านสุขุมวิท
ก่อนจะทั้งลวนลามและข่มขืนอาจจะมีบางรายหนีรอดมาได้
อย่างผู้เสียหายคนที่สิบ
คนนี้เนี่ยเธอบอกว่าเรื่องมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีห้าเก้าและหกปีที่แล้ว
ที่ผ่านมาเธอไม่กล้าออกมาแจ้งความ
เนื่องจากว่าถูกอดีตรองหัวหน้าพักการเมืองคนนั้นเนี่ยคมคู่
แล้วคนนี้ก็มารู้จักกันในงานบรรยาย
ก็มีการติดต่อกันให้คำปรึกษาด้านธุรกิจกัน
กระทั่งเธอถูกล่อให้ไปโรงแรมแห่งหนึ่ง
อันนี้เป็นย่านสาธรณ์นะไม่ใช่ย่านสูงวิทย์แล้วคุณผู้ชม
อันนี้เป็นโรงแรมที่ย่านสาธรณ์
อดีตรองหัวหน้าพักคนนั้นชวนให้เธอดื่มเหล้า
แล้วไม่นานนักเธอมึนเมาอะ
มึนเมาปุ๊บเรี่ยวแรงก็ไม่มีขัดขืนก็ไม่ได้
แล้วเธอก็ถูกลวนลามถูกจับมือถูกจับแขน
แล้วท้ายที่สุดก็ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ในนัยยะที่ที่เธอพูดแบบนี้เธอหมายถึงเธอไม่ได้เมาเหล้าใช่ไหม?

ผิดปกติอย่างนี้ป่ะ นี่ถือว่าเป็นประเด็นใหม่เลยนะ
ต้องมีเรื่องยามาเกี่ยวข้องด้วยนะ
แล้วเธอบอกหลังจากโดนล่วงละเมิดไปแล้วนะ
เธอก็จำอะไรไม่ค่อยได้มารู้สึกตัวอีกที
มาถูกทิ้งไว้ข้างป้อมรอปภของโรงแรมครับ

ฟังเธอหน่อยฮะ เราก็พยายามขัดขืนนะคือเราตั้งใจมาคุยงาน
เราไม่ได้ตั้งใจมาทำอะไรอย่างว่า
แต่เขาก็เหมือนแบบคือมันมันเหมือนสัตว์มากเลยตอนนั้นอะ
คือมันเหมือนพยายามพยายามเราก็พยายามขืน
แต่สุดท้ายมันก็คืนไม่ได้ค่ะ
ผ่านเหตุการณ์มาเขาได้รับเขาชี้แจงหรือเขาขอโทษ

ไม่ค่ะเช้าเช้ามามันโทรมาปกติค่ะ
มันโทรบอกว่าเป็นไงบ้างถามคือเหมือนคุยปกติ

แล้วคือแบบตอนนั้นเรายังช็อกอยู่
เรายังช็อกแล้วเราแบบเรามันเหมือนทำอะไรไม่ถูก

มันเหมือนมันอยู่ในวังวนที่แบบว่า
เครียดเครียดจากผู้หญิงคนนึงที่ไม่คิดว่า
ไปเหมือนไปโดนไปโดนล่วงละเมิดทางเพศ
ใช่ก็เลยก็เลยไม่ไม่รับสาย

ก็เลยบล็อกทั้งเบอร์บล็อกทั้งไลน์ไปค่ะ

ตอนรู้สึกทีประมาณตีห้า

เช้าวันต่อมาคนนั้นน่ะ
อดีตรองหัวหน้าพักคนนั้นน่ะ ยังโทรมาถามอยู่เลย

โอ้โหแล้วเธอก็ทำใจไม่ได้นะ
เล่าไปก็เสียงยังสั่นไปสรุปแล้วคุณผู้ชมฮะ
จนถึงวันนี้นะผู้เสียหายที่ถูกอดีตรองหัวหน้าพักคนนั้น
ละเมิดทางเพศแล้วก็มีการไปแจ้งความ
กับตำรวจสนลุมพินีมีทั้งสิ้นสิบสี่คนนะครับตอนนี้
ค่ะแล้วก็ทนายตั้มบอกว่ามีเหยื่อหลักยี่สิบคนเดี๋ยวจะมีมาอีกนะคะ
ทีนี้นอกจากคลิปที่มีการสนทนากันระหว่างที่มีการกล่าวกันว่า
คนนั้นเนี่ยก็คือคุณปรินกับเหยื่อเนี่ยนะคะ
ทนายตั้มบอกว่าเดี๋ยวจะมีอีกนะคะ
โอ้โห ที่บอกว่านั้นเป็นแค่น้ำจิ้มนะที่เปิดมา

ส่วนตัวผมสงสัยอยู่กรณีหนึ่งเหยื่อที่แจ้งความไว้ปีหกสามทำไมไม่ทำอะไรเลยเหรอ?
ไม่ติดตามคดีไม่หาหลักฐานไม่อะไรทำไมเรื่องเงียบ
ต้องมาเปล่าไม่รู้นะแต่ทนายตั้มเขาจะว่าไงก็ไม่รู้นะ